ผมขอเป็นที่ปรึกษาให้กับนายก
เฮ้ยใครอะ เห็นหนังสือนี้ไหม
หนังสือที่คุณสันทนประยูณรัตน์น่ะ
มีการทำหนังสือมา
เมื่อวานนี้มันก็กลายเป็นข่าวคุณผู้ชม

จะไปยื่นหนังสือแนะนำตัว
เสนอตัวเป็นที่ปรึกษานายกเศรษฐา
โอ้โหนี่แกกลับมาอยู่ในหน้าข่าวสองวันติดเลยนะ
เออวันก่อนที่คุณสันทนะ

ขีดเส้นใต้คำว่าบังเอิญสิบห้าเส้น

ย้ายคุณพ่อมาอยู่ชั้นสิบสี่เหมือนกัน
มาแล้ว ใช่ มาวันนี้คุณสันทนประยุณรัตน์ค่ะ อดีตรอง ผู้กำกับการตำรวจสันติบาลก็เปิดเผยเอกสารด่วน
เนี่ยนะคะลงวันที่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคือส่งถึงหมอชลน่าน ก่อนที่หมอชลน่านจะลาออกจากหัวหน้าพรรคนะคุณผู้ชม เนื้อหาในเอกสาร อืม
คือแนะนำตัวเสนอตัวให้พิจารณาแต่งตั้ง

ข้าพเจ้ามีความประสงค์จะยื่นหนังสือแนะนำตัวเสนอตัว
เพื่อพิจารณาแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายก
ในการทำหน้าที่ให้คำปรึกษาและพิจารณาเสนอความเห็น
ข้อเสนอแนะต่างตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย
ที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

วันนี้แหละจะไปยื่นหนังสือตอนสิบโมงครึ่ง
จะไปที่พักเพื่อไทย
โอ้ยสิบโมงครึ่งยื่นปั๊บเดี๋ยวสิบเอ็ดโมงนะ
เข้าข่าวเที่ยงไทยรัฐเดี๋ยวต้องข่าวนี้จะต้องเล่นต้นเลย
ครับพี่สัญญาว่าพี่จะไม่นอน
พี่จะรอดู พี่จะรอดูนะโอ้โหเสนอตัว รอดูข่าวเที่ยงนะ